คุณผู้ชมคะเพิ่งจะเปิดสถานบันเทิงได้ สามสี่ วันที่ผ่านมา
แต่ว่าเกิดเหตุแล้วค่ะคุณทัศนัยคุณชิสา
ซัดกันนัวเลยนะคะวัยรุ่นเมืองกาลสิน
เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะคะ
มาเจอกันไม่รู้ว่าอีท่าไหนแหละ

นึกได้ว่าเดี๋ยวตำรวจจับแยกย้ายกันไปเอง
ก่อนตำรวจจะไปถึงนะคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

แล้วก็มีคนบันทึกภาพไว้ได้

สองคนต่างถิ่นที่อยู่รอบนอกเนี่ยค่ะ

อยู่ที่หน้าสถานบันเทิงจนล้มลงไป
แล้วก็มีคนพยายามจะเข้าไปห้าม

นับร้อยคนที่เขามาสถานบันเทิงกัน
เนื่องจากว่าถึงเวลาเนี่ยจะปิดแล้วนะคะ

ก็มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามารุมชกต่อยกันอีกรอบ

ขยายวงเข้าไปอีกนะคะ
ชุลมุนชุนเกวุ่นวายกันไปใหญ่
ต่อมาก็แยกย้ายกันไปเองค่ะเพราะว่ากลัวตำ

เพียงสามวันเท่านั้นต้องการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อย
เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วนะคะพันตำรวจเอกบริญญาคำเจริญ
ผู้กำกับการสภ.เมืองกาฬสินธุ์บอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะสายตรวจก็เข้าไปตรวจสอบแล้ว
แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุแยกย้ายกันไปซะก่อนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
ล่าสุดยังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
เบื้องต้นคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นเกิดการคำเหม็นกัน
แล้วก็มีเรื่องกันในสถานบันเทิง
ก่อนจะออกมาเจอกันที่ลานจอดรถก็คือก็เลยเข้าไปชกต่อยกันแบบนี้ล่ะค่ะ

ฮะเราอย่าลืมนะเรายังมีพรกรฉุกเฉินอยู่นะ
ห้ามไปรวมกลุ่มกันแบบนี้นะครับ